ในช่วงที่ทองกำลังโอ้โหแพงขนาดนี้เนอะราคาทองนั้นพุ่งสูงขึ้นเนี่ยนะครับ
ระวังให้ดีนะเพราะว่ายิ่งตอนนี้เดินทางด้วยนะครับไปลืมทองไปลืมทองเอาไว้เนี่ย
แล้วไม่ได้คืนเนี่ยร้องไห้เลยนะแต่ว่าคุณตาวัยแปดสิบห้าเนี่ยนะครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยต้องบอกว่าลืมวางไว้บนแท็กซี่ทองห้าบาทนะฮะมูลค่ารวมเกือบ
ปรากฏว่าดีมากเพราะว่าคนขับแท็กซี่เนี่ยเอามาส่งคืน เจอคนดีนะฮะ เจอคนดี
คือสักประมาณเก้านาฬิกาที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ
บอกว่าเพื่อนลืมกระเป๋าครับข้างในมีเงินมีทองทองแท่งห้าบาทนะ
ลืมไว้บนรถแท็กซี่นะครับขึ้นจากแถวบางรักไปลงแถวศรีลม
ก็เลยรีบโทรศัพท์มาแจ้งเพื่อประกาศตามหาแท็กซี่คันดังกล่าวครับ
ปรากฏว่าโชเฟอร์นะครับคุณสิทธิสมสุนันทิพย์ครับ
คุณสิทธิสมเนี่ยได้ฟังการออกอากาศอยู่พอดิบพอดี
โทรศัพท์มาแจ้งทันทีครับบอกว่าเก็บของได้
หลังจากตรวจสอบภายในกระเป๋าสะพายไปเจอเงินสดแล้วก็ทองคำแท่งครับ
ตั้งใจจะเอามาส่งคืนอยู่แล้วเพราะว่าก่อนหน้านั้นตนเองนั้นกำลังจะจอดรถนะครับ
เรียกก็เรียกไม่ทันครับวนหาสองรอบก็ไม่เจอ
เจ้าของทองนั้นเป็นคุณตาวัยแปดสิบห้าปีนะครับ
บอกว่านัดกับเพื่อนเอาไว้ที่ร้านทองครับ
ตั้งใจจะเอาไปขายดีใจมากนะฮะ
ขอบคุณคุณคนขับแท็กซี่นะครับ
เก็บทองได้เก็บเงินไว้ได้ด้วยนะฮะ
นำมาส่งคืนนะครับ
บาทในตอนนี้เกือบสองแสน

ดูจากเรื่องของราคาทองใช่ไหม ราคาทองพุ่งเป็นเป็น
วันนี้คือเป็นวันที่ราคาทองพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการด้วยนะคุณกาย
อันนี้ต้องชื่นชมคุณสุทธิสมสุนันทิพย์นะคะ

แล้วก็เป็นคนขับรถแท็กซี่คันนี้จริงนะ
เพราะว่าพอเห็นข้างในคือมันก็ของมีค่าทั้งนั้น
ทั้งเงินทั้งทองยิ่งทองในช่วงนี้